กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับทันทีที่รู้ว่าแกนนำอีกคนนึงคือ
คุณชินวัฒน์จันทร์กระจ่างถูกควบคุมตัวเนี่ยก็มีการรับทราบแล้วก็เรียกร้องให้มีการปล่อยนะครับ
แต่ว่าเรามีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีภาพขณะที่ คุณชินวัตรจันทร์กระจ่างนั้นถูกควบคุมตัวด้วย
เราไปดูกันก่อนนะครับการชุมนุมที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต
เขาเป็นแก่นำกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีครับถูกตำรวจสืบสวนพักหนึ่ง
ควบคุมตัวขณะเดินทางจะไปเป็นแก่นำการชุมนุมซึ่งเป็นการจับกุมขณะตำรวจ
จึงขออนุญาตตรวจค้นภายในรถพบนายชินวัฒน์นั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารด้านหลัง
ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดนนทบุรี
ในเหตุการณ์ชุมนุมที่ท่าน้ำนนทบุรีเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
จึงเชิญตัวลงจากรถแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิให้ทราบ
ซึ่งนายชินวัฒน์นะครับก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับ
และถูกส่งตัวไปที่ตชดภาคหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีครับ
ในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวนะครับนายชินวัตรได้ไลฟ์ครับหรือว่าถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับ
ตั้งแต่ช่วงที่ตำรวจนั้นแสดงหมายสาร
จากนั้นก็เดินทางไปที่ตชดภาคหนึ่งนะครับด้วยรถของนายชินวัตรเองนะครับ
เราไปดูภาพขณะนั้นกันครับ
ตอนนี้นะคะชินวัตรจันทร์กระจ่าง แกนนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีกำลังจะถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนะคะ ตาม

แล้วก็จะควบคุมตัวผมไปที่ไหนฮะ จะไปตรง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

มีใครใช้อาวุธในที่ชุมนุมอันนี้มันมันเกินกว่าเหตุไปแต่ไม่เป็นไรครับ
ในเมื่อหมายสารออกมาแล้วผมยินดีนะครับ

พรุ่งนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปิดแยกแคราย

ขอให้ท่านไปทวงถามผู้อำกับสพอเมืองนนท์
ว่าหัวใจของคุณทำด้วยอะไร

ท่านเห็นหัวใจประชาชนเห็นหัวประชาชนบ้าง
ไม่ใช่คิดจะทำอะไรกับประชาชนก็ทำ
พวกเราไม่ได้มีอาวุธที่ไปยิงพวกท่าน
พวกเราแค่มาขอแค่ความเป็นธรรมในเมื่อท่านให้ไม่ได้
ให้ไม่พอให้ไม่ได้ไม่พอยังเอาคดีมายัดให้กับพวกเรา
ไม่เป็นไรครับต่อไปนี้ไม่มีแกนนำ
ใครจะทำอะไรแล้วแต่ท่านครับขอบคุณครับ
คือจริงผมเป็นนักกฎหมายไงผมก็อยากจะรู้

คือจริงเอาพูดตรงเลยพี่ใช้กฎหมายอย่างนี้

เขาทำอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย อืม

ที่แกนนำอีกคนนึงถูกควบคุมตัวแล้ว
แล้วก็ส่งไปอยู่ที่ต่อชดภาคหนึ่งที่ปฐุมธานี